อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้สภาพอากาศทางตอนบนและตอนล่างของประเทศยังคงแตกต่างกันนะคะตอนบนของประเทศไทยคือเหนือกลางอีสานตะวันออกระยะนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยบางพื้นที่จะรู้สึกอุ่นๆได้
หรือเช้ามาเอ๊ะทำไมไม่หนาวเหมือนก่อนแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะหนาวอีกทีสิ้นปีค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะยังคงต้องระวังเรื่องฝนวันนี้ก็ขึ้นตัวแดงพื้นที่สีแดงแถบจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรระนองนครศรีธรรมราชพังงากระบี่บริเวณนี้จะมีฝนตกนะคะนับตั้งแต่ช่วงเวลานี้เดี๋ยวสักช่วงหัวค่ำก็จะซาลงไปแล้วก็จะผ่อนลงไป
ขณะที่นะคะภาคใต้เรื่องของฝุ่นเอ่อเรื่องของคลื่นนะคะก็ยังคงมีเช่นเดียวกันนะคะดูจากแผนที่อากาศนี้แล้วก็จะเห็นว่าหย่อมความกดอากาศต่ำตัว แอล นี่นะคะตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้วมาถึงอ่าวไทยแล้วบริเวณดังกล่าวก็เตรียมรับฝนกันไปยาวๆระวังเรื่องน้ำท่วมระวังเรื่องการสัญจรขนข้าวของและอยู่ในที่ที่ปลอด
ภัยกันด้วยนะคะดูเพิ่มเติมเรื่องของอุณหภูมิค่ะภาพนี้โมเดลนี้ใครที่ติดตามตลอดคงจำได้ใช่ไหมคะว่าสีเขียวๆเนี่ยหมายถึงอุณหภูมิสักสิบองศาซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณยอดดอยยอดภูหรือว่าพื้นที่สูงๆส่วนพื้นที่ตอนกลางอย่างแถบภาคอีสานหรือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกอุ่นขึ้นหน่อยแล้วนะคะเช้านี้อาจจะไม่ต้องพึ่งพาผ้าพันคอสักเท่าไหร่เดี๋ยวสายไปก็จะร้อนขึ้นกว่านี้ค่ะมาดูโมเดลฝนค่ะดูเวลาที่จะเกิดฝนกันหน่อยจะได้เตรียมพร้อมรับมือกันก็ย้ำเตือน

โผล่พ้นก้อนเมฆขึ้นมาจะได้เห็นภาพที่สวยงามแล้วก็ไปพักโฮมสเตย์กินอยู่กับชาวบ้านเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนก็ทำได้เลยอย่าลืมที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเว้นระยะห่างแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์กันด้วยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชมใครอยากจะไปเที่ยว
คริสต์มาสและปีใหม่นี้อาจจะเงียบเหงาซบเซาไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ
แต่ก็ดีกว่านะคะถ้าหากว่าเราออกไปท่องเที่ยวแล้วเสี่ยงกับโรคภัย
เพื่อทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็มีความสุข

แล้วก็มาเติมความรู้เรื่องสภาพอากาศกันได้ใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาว
ดิฉันไปมอบของขวัญก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ก็จริงนะวันนี้เนี่ยอุณหภูมิในกรุงเทพเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานสององศา
ก็อุ่นขึ้นเล็กน้อยนะคะ